ครับผมยังไงก็อยากเชิญไปชิมด้วยนะครับก็
จะไม่เหมือนไม่เหมือนร้านญี่ปุ่นทั่วไป
ที่แบบว่าอาจจะจืดหน่อย

ตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็แบบเฮ้ยอันนี้คนไทยน่าจะชอบอะ

เป็นเอ่อเหมือนอีกเวอร์ชันหนึ่งอะอาจจะเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่น
แต่ว่ากระเทียมเนี่ยเราใส่ทีแบบซอสเราทำทีก็ใส่ใส่ทีเป็นโลเลย
ปั่นเข้าไปเลยก็อยากอยากอยากให้
ไปลองชิมกันดูครับ ว่าเริ่มลองขายมาหลายสถานที่แล้ว นี่ที่

สาขาแรกแต่ตอนนี้ก็พยายามหาที่แถวนี้อยู่
จริงๆแล้วก็เอ่อสาขาสองก็อาจจะเป็นแถวนี้
ก็เป็นอะไรที่ราคาไม่สูงนะฮะเราเป็นกึ่งฟาสต์ฟู้ด
อย่างเงี้ยก็อยากให้จับต้องได้ทุกทุกเพศทุกวัยนะครับ
ต้องมีพรีเซนเตอร์ไหมคะ เอ่อบริษัทเพิ่งเปิดครั
ยังไม่มีตังค์ครับอันนี้ก็ลุยเองไปก่อน อะไรนะครับที่ร้านเหรอครับร้านร้านยังไม่เสร็จเลยครับแต่ว่า อย่างที่ร้านเองพาเพื่อนๆไปกิน
ก็ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยรสจัดดีเค็มดี
ปกติผมชอบอะไรปุ๊บทุกคนจะบ่นว่าเค็มผมกินค่อนข้างเค็มอะครับ
แต่ว่าอันนี้มันก็คือคนคนบ่นน้อยกว่าที่คิดเยอะ

ไปแล้วไปแล้วครับ อ๋อครับผม

ช่วยกินอย่างเดียวครับ ขอขออนุญาตถามถึงความ

อะไรนะครับ อ๋อ โอ้ยผม ปวด ขออนุญาตถามถึงความสัมพันธ์กับพี่อ้ำ ตอน นี้ยังไง
ห้องน้ำมากเลยอะ เออหลายคนก็แบบจับตา
พอสมควรที่โพสต์กับ พี่อ้ำเออ เหรอฮะอันอันนี้
อันนี้ไปถามไปไปถามไปถามเขาดีกว่านะครับผม
ก็เหมือนเดิมครับเป็นเพื่อนที่ดีกัน
เลยลุ้นว่าโอ๊ยจะ จะมี อะไรพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ๋อ

ว่า ไม่มี เขาปิดประตูใส่เราหรือยังไง
ไม่มีครับก็แค่เป็นเป็นเพื่อนกันเลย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

ใส่ ขี้หูเยอะ ออกสื่อเองพี่พกได้แบบถามพี่อ้ำไหมคะว่าแบบว่าเดี๋ยวต้องมาเจอนักข่าว ยังไงบ้าง
ไม่เชิงขนาดนั้นเพราะว่า คือเอา

ผมก็พูดได้ตามที่คุณอ้ำก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว

จริงเราก็ไม่รู้ผมขอโทษด้วยแล้วกันนะ
ผมมีให้ได้แค่เนี้ยจริงๆ

ที่ใส่ตลอด

เออคงไม่หรอกครับก็พวกนั้นชอบเที่ยวกันอยู่แล้ว

ไปได้ครับผม ไปกันสองคนเป็นไงบ้างปกติจะไปกันเป็นกลุ่มใหญ่ตอนนี้ไปแค่สองคนมันรู้สึกยังไงบ้างหรือว่า

ชอบกินอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงยังไง
ผมไปคนเดียวยังสนุกเลย ได้เรียนรู้กันมากขึ้นไหมคะแบบไปด้วยกัน
ก็ ไปกันในฐานะเพื่อนนะครับก็
ก็ก็ดีก็ไม่ไม่ไม่ไม่ตีกันดี ใคร
ทำอะไรก็ทำ แต่คราวนี้ไม่ได้ไปล่องเรือที่จองไว้ใช่ไหม อ๋อ
เปล่าครับ โถเออร้อนจัง เดี๋ยวนี้ก็ต้องไปอีกรอบนึงสิครับ
เลยอะ มี plan ไหมคะมี plan จะไปเที่ยวด้วยกัน ไม่ไม่ไม่ได้มีครับ พอพอจากทริปนั้นมัน หรือว่ายังไงได้คุยกันเยอะขึ้น ไม่
คือเราคุยกันเหมือนเดิมตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ได้มีอะไร
แรง ครับ ใช่ รู้สึกไงบ้างกระแสคนพูดถึงเชียร์เราค่อนข้างออกข้างหน้ามาก เออว่าว่ามันไม่ตัวจริง พ่อหมีแม่หมีอะค่ะ
โหชื่อนี้มาจากไหนนะผมลืมแล้ว
เรากดดันไหมครับเวลากระแสสังคมเชียร์ว่าเนี่ยแหละ เกรทเป็นที่
ก็ก็ก็เข้าใจในความเป็นเป็น
เขาอะนะในจุดที่เขายืนแล้วของผม
ก็ผมผมผม ก็รู้สึกดีที่มีคน
เชียร์แต่บางทีก็รู้สึกแย่ที่เราทำตาม
ที่เขาอยากให้เป็นไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ยังไง
ก็ก็ก็เหมือนที่บอกอะฮะก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ก็คือยังไม่หมดกำลังใจใช่ไหมครับในการที่จะรู้สึกว่ามันเป็นคนที่อยากเป็น
ผมว่าเป็นเป็นอย่างนี้ก็ดีแล้วนะคะคือไม่มีอะไรกดดัน
ดีนะฮะ แสดงว่ายังมีลุ้นใช่ไหม เอ่อ ไม่จริงทราบ

ว่ามันก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนี่ยดีดีแล้วก็เป็น
ความสัมพันธ์ที่ดีครับผม แล้วในอนาคต
มีโอกาส รอบที่สี่แล้ว

ครับ
เปลี่ยนไป ก็ก็อนาคตอะไรจะเกิด

นี้ก็ก็ก็ happy ดีครับ

ถ้ามันใช่มันก็ใช่ของมันเอง กับใครก็ไม่ทราบ
หรืออาจจะคนนี้หรือคนนั้นผมผมไม่ทราบเหมือนกันคือ

ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดอย่างนั้นครับคือคือคือ อนาคตเราพูดอะไรไปได้นะครับ ก็
ก็แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วตอนนี้ก็ผมว่ามันก็ดีแล้วที่เป็นอย่างนี้
ไม่มีครับ โสดสนิท
ครับ อะไรนะครับ แล้วสูตรโฟกัสคนเดียวนะครับ
เอาอีกแล้วอะนี่จะทำผมซวยนะเนี่ย อันนี้